ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเด็กเขารวมกลุ่มกัน
เขาก็ชวนกันไปเล่นฟุตบอลแต่แต่ทีนี้พอไปเล่นฟุตบอลเอาเจอสระ
เอาเล่นน้ำที่สระน้ำใกล้ก่อนค่ะท้ายที่สุดหนึ่งในสิบคนเนี่ยจมน้ำคุณผู้ชม
เพื่อนเนี่ยพยายามที่จะช่วยชีวิตนะคะแล้วเอาน้องขึ้นมาได้
ส่งถึงมือหมอให้หมอช่วยปั๊มหัวใจเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเย็นค่ะ
เด็กเนี่ยสักสิบสอง สิบสามอายุพากันไปเล่นฟุตบอลที่สนามฟุตบอลข้าง
สพปลวกแดงที่ระยองแล้วคุณเห็นสระเมื่อกี้ไหม
เป็นสระที่ขุดเอาไว้สักประมาณ สิบห้า เมตรอะค่ะ ยาว ยี่สิบห้า เมตร กว้าง สิบห้า เมตร แล้วก็ลึกสัก สาม เมตร
ซึ่งเดิมเนี่ยเป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่อำเภอปลวกแดงแต่ว่ารื้อไปหลายปีแล้วก็ขุดเป็นสระน้ำแบบนี้เอาไว้
เด็กเขาก็ชวนกันว่าเอ้ยเนี่ยก่อนจะไปเล่นฟุตบอลเอาเจอสระก่อนมาเล่นน้ำกันไหม
เขาก็ลงไปเล่นในสระกันห้าหกคนนะคะมีน้องคนหนึ่ง น้องอริสอายุสิบสองปีตามไปเป็นคนสุดท้าย
แล้วน้องน่ะ เพื่อนบอกนะว่าอาริสเขาว่ายน้ำไม่เป็นปรากฏว่าน้องอาริสจมน้ำค่ะ
น้องอีกคนนึงน่ะเล่าให้ฟังว่าผมนี่แหละเป็นคนดำไปแล้วก็ไปช่วยดึงตัวอริสขึ้นมา
แต่เหมือนกับมีอะไรดึงร่างของเพื่อนผมไปที่ก้นสระ แล้วเด็กเขาเชื่อกันนะ
อันนี้ตอนนั่งแล้วก็เล่าให้กับนักข่าวฟังอุ้ยน้องเขาเล่าเป็นฉากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวลองฟังกันหน่อยไหมคุณผู้ชมเอาฟังเสียงน้องเล่าก่อนนะคะ
น้องที่ไปช่วยเนี่ยคือน้องเสื้อสีดำหัวเกลียนเนี่ยนะคะ

แล้ว แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการสอบสวนหาสาเหตุว่าเอ่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปด้วย แล้วก็เบื้องต้นน่ะรู้นะว่าสระเนี้ยเป็นของทางอำเภอ และลักษณะดินน่ะมันเป็นลักษณะเหมือนกับดิน slope อาจจะทำให้เด็กน่ะลื่นไปตรงกลางสระแล้วกลางสระมันก็ค่อนข้างลึกก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้นน่ะนะคะ